คุณผู้ชมมาว่าด้วยเรื่องข้าวปุ้นกันหน่อยนะคะข้าวปุ้นคืออะไร
เป็นกระต่ายสีขาวอายุสักประมาณสองเดือน
ถูกสมาชิกครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งเขาอยู่กันหลายคน
เป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยซื้อมามาเลี้ยงเลี้ยงได้สักพักปรากฏว่า
คนในครอบครัวเดียวกันไปเชื่อดคอไปตัดคอ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นตายนะคะคุณผู้ชมเนี่ย
เรื่องราวถูกโพสต์โดยสมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาก็เล่าเรื่องราวแบบนี้เขาบอกว่า
คือมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่ารัชชาแทร่เต็งอายุยี่สิบสามปี
เขาย้ายมาอยู่กับภรรยาของเขาก็คือนางสาวสิริถาพรวงแก้วอายุสิบแปดปี
ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านของฝ่ายภรรยาอยู่กับยายยายของภรรยานี่นะคะ
ทีนี้ครอบครัวยายเองก็มีครอบครัวอยู่แล้วมีสมาชิกกันอยู่หลายคน
หนึ่งในนั้นก็คือลูกชายของคุณยายด้วยก็มีศักดิ์เป็นน้าของเมียของนายรัชชาเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นนายรัชชาก็ไปซื้อกระต่ายมาเลี้ยงเป็นกระต่ายเพศผู้สีขาว
ชื่อว่าข้าวปุ้นอายุสองเดือนมาเลี้ยงแต่ถูกน้าชาย ฆ่าตัดหัว
ไปฆ่าข้าวปุ้นเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวาน
สาเหตุเกิดจากอะไรสาเหตุเกิดมาจากการทะเลาะภายในครัวเรือน
ภายในบ้านนี่แหละค่ะหลังจากที่คุณยายเนี่ยมันไปคุณยายเนี่ย
ก็คือไปทุบกรงนกกรงหัวจุกของน้าแล้ว น้าเนี่ยก็พานไง พานไปลงที่กระต่าย อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยน้าชายปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำล่าสุดยอมรับแล้วนะคะ
ว่าเป็นคนเอามีดเนี่ยไปเชื่อดคอไปตัดคอข้าวปุ้นน้าชายของนายรัชชาแซ่เต็ง
แล้วก็นางสาวสิริถาพรวงแก้วก็คือนายคมคายรอดบุญมาอายุสามสิบสองปีคือทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่บ้านเดียวกัน
เอาซ้ายนะคะซ้ายมือเนี่ยจะเป็นรัชชาแซ่เต็งอายุยี่สิบสามปีกับสิริถาพรวงแก้วฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาซื้อกระต่ายมาเลี้ยง
ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นน้าชายก็คือนายคมคายรอดบุญมา
เขาเลี้ยงนกกลงหัวจุกแล้วปรากฏว่าตรงกลางเป็นแม่
แม่เนี่ยไปดูแลกระต่ายไงไปตัดยงตัดย่าแล้วก็เอาผักบุ้งมาให้กระต่ายกิน
ที่สำคัญเขาบอกว่าเขาโกรธเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไปทุบนกกรงหัวจุกเขาไปทุบกรงของนกกรงหัวจุกเขา
เขาก็เลยโกรธคุณผู้ชมตำรวจจับกุมได้แล้วนะคะสำหรับคนก่อเหตุ
วันนี้เดินทางมาพบกับพันตำรวจโทรัชพลโมรารัตน์สารวัตรสอบสวนสภ.นาข่า
ตามหมายเรียก หลังจากที่ถูกหลานสาวแล้วก็หลานเขยระบุบอกว่า
นายคมคายนี่แหละเป็นคนฆ่าปัดคอข้าวปุ้นกระต่ายที่พวกเขาเลี้ยง
นายคมคายยอมรับสารภาพจากเดิมเมื่อวานปฏิเสธ
วันนี้ยอมรับสารภาพบอกว่าฆ่าปาดคอกระจายกระต่ายจริง
โดยตัวเขาเองชอบเลี้ยงนกกลงหัวจุกแล้วก็นกเขา
คือเขาเลี้ยงไว้ดูเล่นไม่ได้เลี้ยงไว้ขายนะคะ
ทั้งหมดอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
วันเกิดเหตุนางคำตาชาวป่าอายุหกสิบสองปี

คือบอกว่ารำคาญเสียงนกจังเลย
แม่ก็เลยเดินไปเคาะกรงนกกรงหัวจุก
แล้วก็ปลดกรงนกกรงนกออกมาคือกรงนกมันแขวนไว้
แล้วก็สั่งให้ตัวเองเอานกไปเลี้ยงไว้ที่กระท่อมปลายนา
นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุคมคายบอกว่าน้อยเนื้อต่ำใจ
ที่สำคัญมีภาพบาดตาบาดใจ
เพราะเห็นแม่ไปเก็บผักบุ้งมาเลี้ยงกระต่าย

ด้วยความโมโหนี่แหละค่ะตัดสินใจ

นำมีดคัตเตอร์มาปาดคอกระต่ายที่ชื่อว่าข้าวปุ้น
คอมันขาดแล้วโยนศพกระต่ายไปทิ้งไว้ที่บ้าน
หน้าบ้านด้วยความสะใจนะตอนนั้นนะ
แต่คมคายบอกว่าพอหายโกรธเท่านั้นแหละค่ะ
กลับรู้สึกสงสารกระต่ายที่ตัวเองไปฆ่าปาดคอคิดในใจว่า
แหมไม่น่าทำเลยสำนึกผิดแล้ว
จังหวัดอุดรธานีต่อไปค่ะ